ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิคอ่อนโยนปรัสจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ อะไรแองจี้ สด ให้เยอะ
วันนี้วันแห่งความหวังสำหรับหลายคน
แล้วก็วันแห่งความเศร้าศกของใครหลายคนอีกเหมือนกัน
ล่าสุดมีคนจากสะแก้วถูกแล้วนะฮะเตรียมบอกราความจนไปสิบสองล้าน
ใช่ สิบสองล้านแต่แน่นอนเราไปดูกันวันนี้ไทยรัฐของเราก็ได้มีการถ่ายทอดสด นะ
รางวัลที่หนึ่ง แปดเก้าศูนย์สี่สองสองไหนนกเอี่ยงบอกถูกหรือเปล่า
ถูกครับผม น้องโอเลี้ยง สองหนึ่งเก้าฮะ มดดำเมื่อวานนี้น้องโอเลี้ยงคุณแม่น้องเอียง แม่หนู
แม่หนูถูกแม่หนูนั่งดูเมื่อวานบอกว่าฝากเงินไปซื้อขนมให้น้องโอเลี้ยงหน่อย
นี่นกเอี่ยงมันจะบอกถูกได้ไงแองจี้
เขาคุยคุยเขาหยิบเลขนี้ไง
มันหลายงวดติดแล้วอะแล้วงวดนี้ก็เป็นอีกงวดนึง
ไหนดูสิมีไหนไหนไหนเปิดเปิดเปิด

หนึ่งตัวค่ะ เก้าจ้า เออ เอาสิ ไม่เราเอี้ยง เอี้ยงทำแบบนี้มาหลายครั้ง

บอกว่างวดนี้เป็นงวดที่หกนะน้องรถเมย์

จริงเอี่ยงทำไมไม่หยิบมาสี่สองสองอย่างนี้ล่ะ
หมายถึงว่ารางวัล ไม่ได้สิต้องมีต้องเอาหกตัวมาเลยทั้งนั้น ก็สี่สองสองใครจะไปถูกหรอคุณแม่ก็ ใช่ถ้าสี่
ผมอ๋อหนึ่งเก้าเอี้ยมันหยิบมาหนึ่งเก้า
ไม่รู้วันนี้เอี่ยงยังอยู่หรือเปล่านะโดนลักพาตัวหรือเปล่านะฮะ
ตอนนั้นก็แซวกันอยู่บอกว่าจะมีใครไปเอาน้องไปหรือเปล่า

นี่ก็คือผลสลากกินแบ่งประจำสิบหกมีนาคมครับ
นะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีสิ้นเดือนแองจี้ใส่เสื้อไหมลูก

เสื้อสวยๆลูก คุณแม่ให้ทุกอย่างเป็นการแสดงบ้างได้ไหมคุณแม่หนูไม่ ใส่เสื้อ

แล้วเนาะนิดนึงเนาะวันนี้

ปรากฏว่าวันนี้เราได้รับงานรายงานเข้ามานะฮะ
จากจังหวัดแรกที่ได้เจอกับเศรษฐีนะครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับปรากฏว่าวันนี้เขามีการอืดนี่ดูนี่ ถือสลากถ่ายรูปยิ้มแป้นเลย เพราะได้ โอ้โห ครับ
สิบสองล้านนะครับแปดเก้าศูนย์สี่สองสอง เป็นผู้ใช้
เฟซบุ๊คคุณบัวรองจันงามเขาโพสต์ภาพนะฮะนางถูกสองใบ
ซึ่งตรงกับรางวัลที่หนึ่ง งวดสิบหกมีนาคมเนี่ยนะฮะ ครับผม
ได้รับเงินรางวัลทั้งหมด สิบสอง ล้านบาทพร้อมกับระบุข้อความว่าเศรษฐีใหม่บ้านชับเม็กนะฮะ โดยโพสต์ข้อความดังกล่าวเนี่ยแพทย์ก็มีคนแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเพราะว่า อ่าฮะ
สะแก้วบ้านเดียวกันแล้วก็ยินดีที่ถูกรางวัลครั้งใหญ่ครั้งนี้ด้วยอันนี้ก็

เฟี้ยวฟ้าวเนี่ยเขาไลฟ์โชว์ว่าคราวนี้เขาถูกหวยอีกแล้ว
นะฮะงวดนี้ชุดใหญ่ปึกเบอร์เลอร์
ตั้งแต่กองสลักยังไม่ออกรางวัลเสร็จด้วย
ฟาดกลับคนคิดไม่ดีอุ้ย อุ้ย ก็ มันไม่ได้ทันท่วงทีนะ
ถ้าเกิดถืออย่างนี้เลขประกาศปั๊บต้องโชว์เลยว่าถูก

เขาบอกว่าเขาอะก่อนก่อนกองสลากจะประกาศเขาก็ถูกแล้วอะ

เขาบอกเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยเขาไลฟ์โชว์ถูกหวยอีกแล้ว
ชุดใหญ่ปึกใหญ่คุณ
ตั้งแต่กองสลากยังออกรางวัลไม่เสร็จ

คนไม่ดีคิดไม่ดีโอ๊ยเธอว่า
เสียกัญชัยหรือเปล่า นะฮะคนคิดไม่ดี กล่าวหาว่าซื้อหวยจากคนถูกเอออะฮะ

เพราะว่ามีคนส่งเรื่องราวมาให้เราถูกต้องไหมแองจี้

สำหรับคนนั้นที่ถูกหวยเป็นประจำอย่างเช่น
เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้

ที่รวยหวยถูกลอตเตอรี่เกือบทุกงวดเลย
นะฮะปรากฏว่าล่าสุดสิบหกมีนาคมนะฮะ
เฟี้ยวฟ้าวเขาไลฟ์สดโชว์ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลในงวดนี้
ตั้งแต่บ่ายสามโมงสี่สิบ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีเลยแหละ
ซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังออกรางวัลไม่เสร็จ
โดยถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวสามเก้าหก แต่เขาออกรางวัลเลขท้ายสามตัวไปหมดหรือยัง
ออกหมดแล้วนางนางคงจะไปซื้อ ก็คือเลขท้ายสามตัวประกาศไปแล้ว อืม
แล้วอะทางคุณเฟียวฟ้าเขามาโชว์แต่คือมันไม่ได้สมมุติอะ
สมมุติถ้าเราปุ๊บตอนนี้เลยสมมุติถ้า เป็นเราอย่างนี้
เราก็จะโชว์ไว้เลยว่าอย่างนี้แล้วเราก็นั่งฟังเลข สมมุติถ้าเกิดเราฟังตอนที่เลขเลขมันกำลังรันถูกไหม
เลขท้ายเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวมันจะประกาศเลขหน้าก่อน
แล้วเขาเลขท้ายสามตัวแล้วเขาไปเลขท้ายสองตัว ซึ่งนางกำลังจะพูดว่าไงรู้ไหม อ่าฮะ
เราชอบแบบคนชอบไปคิดว่านางอะรับซื้อตามต่างจังหวัดเขาจะมีรับซื้อ
หักเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมถ้าสมมุติใครถูกเนี่ยเขาจะหักเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์
อืมคนเนี้ยมักจะคิดว่านางชอบมาโชว์ตอนที่แบบหวยมันออกไปแล้ว
แต่ปรากฏว่านางบอกคราวนี้นางซื้อไม่ทัน
หมายถึงว่านางไม่ได้ซื้อนางเนี่ยบอกก่อนเลยว่าเออ
นางไลฟ์ก่อนตอนสามโมงสิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนางไลฟ์แล้วว่านางถูกลอตเตอรี่
นะฮะนางถูกเนี่ยเมเอ้ยจีเอ้ยพี่เช้าเอ้ยถูกเลขท้ายสามตัวสามเก้าหก
สามใบอืมนะรางวัลเลขท้ายสามตัวสองห้าหก
อีกห้าใบแปดใบแล้วนะ เจ๋งเจ๋ง
ลอตเตอรี่ในงวดเนี้ยมาจากบารมีของพ่อปู่และแม่ย่าพญานาค นะครับซึ่งช่วงหนึ่งเนี่ยของการไลฟ์เฟี้ยวฟ้า ครับผม
ก็ยังพูดถึงคนที่คิดไม่ดี คนที่คิดไม่ดี จึงต้องการยืนยันด้วยการโชว์ลอตเตอรี่
เพื่อยืนยันว่าไม่ได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยมาจากคนที่ถูกรางวัลเขาว่าอย่างนั้น
ซึ่งเขาบอกเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาก็มีการไลฟ์เนี่ยจะเปิด
กดลอตเตอรี่ กดลอตเตอรี่ตอนนี้กี่โมงบ่ายสามโมงสี่สิบใช่ไหม สลากกินแบ่งรัฐบาล อืม
จบนะ เฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวไลฟ์สดกันแล้ว เย้ หลัง อ่าโอเค เลขท้าย
สามทุ่มมันออกก่อนสามโมงสี่สิบคุณแม่มันออกสามโมง

ไม่ถ้าเขารู้ว่าถูกแล้วเขาแสดงว่าสลากกินแบ่งก็ต้องออกแล้วสิ

พิมพ์ก่อน ช่วยพิมพ์ก่อน พิมพ์มาก่อนเลยว่าตอนนี้กี่โมง ตอนนี้กี่โมง พิมพ์ก่อนก็ได้ก็ได้ก็ได้ก็ได้แบบว่าเข้าใจตรงกันว่าเฟี้ยวฟ้าวไลฟ์สดสลากกินแบ่งรัฐบาลยังยังประกาศไม่
นางดีใจ เออนางดีใจ นางดีใจ นะฮะทำไมหล่อนตั้งข้อสังเกตอะไรแองจี้เออ อ่าฮะ
ไม่ตั้งข้อสังเกตหมายความว่าที่เขาก็เข้าไปวันนี้หลังจากคนก็เข้าไปคอมเมนต์แหละ
ว่ามันมีแก๊ปช่วงนึงคือสมมุติถ้าเกิดถูกอะก็โชว์เลยตรงนี้ไงคะ
ถูกไหมเหมือนเราลุ้นอะลุ้นหน้าจอทีวีหรือหน้า
ว่าสลากินแบ่งออกบ่ายสามอย่างนี้นะฮะ
สมมุติรางวัลนี้รางวัลเลขท้ายสามตัวกับเลขหน้าสามตัวออกบ่ายสาม
หนูก็หยิบที่ว้ายถูกพอดีตรงตอนเวลาก็ถ่ายคู่กับ
เวลาที่เขาออกเลย On time นะ time นั้นเลย เอาเอาจริงนะ
ถ้าสมมุติอันนี้เป็นการสมมุติกันนะถ้าสมมุติว่าเขารับซื้อจริง
แต่คนจะมาขายเขาเร็วขนาดนั้นเลย อันนี้ก็อีกมุมนึงนะ จริงอันนี้ก็
นางจะหาซื้อเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะ เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ?
ในมุมนึงนะมุมนี้นะ ถ้าสมมุติชั่วโมงสองชั่วโมงยังพอเป็นไปได้
แต่หมายคุณก็อยากจะแบบให้โชว์ก่อนเลยได้ไหม
หรอหรือว่าเวลาที่ลอตเตอรี่จะออกทีนึงไปนั่งรวมกันไว้
ไม่แต่นางเมแต่ถ้าสมมุตินางถูกแปดใบมันไม่ตื่นเต้น
ปกติมันเป็นดราม่าคือนางถูกทีห้าสิบหกสิบใบใช่ร้อยกว่าใบอะไรอย่างนี้อันนี้นางถูกว่าโอเค
มันเป็นไปได้ไอ้แปด แปดใบเพราะว่านางถูกเลขท้ายสามตัว สาม สามใบใบหนึ่งห้าใบ อ่า
แต่ที่นางโชว์ไลท์อะอุ้ยบางทีนางถูกเป็นร้อยใบปึกขนาดนี้ ไปหาซื้อที่ไหนวะ อืม

นางถูกบางทีห้าสิบหกสิบใบเนาะนี่
ใช่ต้องเจ้าละสองใบเจ้าละสามใบเจ้าละสี่ใบไปเรื่อยต้องเลขเดียวกันอย่างนั้น
แต่เอาเถอะสุดท้ายแล้วใครที่ถูกลอตเตอรี่งวดนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ ครับผม

นี่เอาล่ะเดี๋ยวเรากลับไปกันที่โควิดวันนี้เป็นวันแรกที่คอรมอเขาฉีดกันแล้วใช่ไหมฮะ
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี
เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า เรียบร้อยเขาว่าอย่างนั้น โดยก่อนการฉีดได้ทำการชั่งน้ำหนัก
แล้วก็วัดความดันก่อนจะเซ็นเอกสารยินยอมสมัครใจ
ต่อมาทางด้านนายกเองก็ทำการเลือกขวดวัคซีน
ก่อนจะชูขวดพร้อมกับบอกว่า อืม วัคซีนด้วย
ขวดนี้ของแท้อย่าไปเขียนอะไรเลอะเถอะ
ขอให้เขียนดีนายกบอกอย่างนั้น
จากนั้นในแพทยงผู้วรวรรณก็เป็นหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ให้กับนายกแบบเบ้ามือ
สำหรับวัคซีนเข็มที่สองของผลเอกประยุทธ์
จะมีกำหนดฉีดในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้
อันนี้ก็จะเป็นการไลฟ์สด เป็นไลฟ์สด
เป็นยังไงครับท่านนายกท่านนายกก็บอกว่าแม่สมอง

ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้

รวมผู้ป่วยยืนยันสะสมนะวันนี้ก็ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย
หายป่วยแล้ว สองหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ราย แล้วก็ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม แปดสิบเจ็ด รายค่ะ
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ก็แบ่งเป็นจากระบบเฝ้าระวังแล้วก็ระบบบริการ ยี่สิบเอ็ด ราย
ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย อันนี้จำนวนจะดูเยอะนิดนึงเนาะ
เพราะช่วงนี้ก็ทางญาติบางแคร์เขาก็มีการลงไปเชิงลุกกันเยอะนิดนึง
แล้วก็สามค่ะผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็เข้าสถานกักกันโรคอีกห้ารายด้วยกัน
แน่นอนฮะสงการของเราวันนี้อีกไม่กี่ไม่ถึงเดือนเนาะ

สรุปแล้วสรุปคอรมอยังไม่ได้ วันนี้มีการวันนี้รัฐมนตรีติ๊กรัฐมนตรีติ๊กก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาจะนำเสนอเรื่องนี้
แต่วันนี้เมื่อมันมีคลัสเตอร์เกิดขึ้นที่บางแคร์ปุ๊บ

เราควรจะมีการสาดน้ำกันหรือเปล่า

ถ้ากลับมาระลอกสามนี่คือตายหมดนะ

หยุดหยุดสงการแต่คือให้ทุกคนก็หยุด
ก็คือหยุด ก็ไปเที่ยวได้แต่อย่าเล่นน้ำ
ก็คือเขาบอกว่าให้หยุดเล่นน้ำไม่มีปาร์ตี้โฟม
ไม่มีจัดกิจกรรมแต่สามารถลดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ได้
ก็ตามที่บอกไว้ตั้งแต่ครั้งแรก
แต่ให้เปิดถนนเข้าสารได้แต่อนุญาตเฉพาะประเพณีไทย
รดน้ำดำหัวได้ไหมได้กินข้าวด้วยกันได้ไหม
ตักบาทส่งน้ำพระลดน้ำขอพรผู้ใหญ่ได้ ครับ
วันนี้คุณอิทธิพลคุณปลื้มเขาพูดเลยครับว่า
จริงแล้วเนี่ยเขาชุดสอบคอชุดเล็กเนี่ยเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคม

อ นะครับเออเรียกว่า
กรอบการผ่านผ่อนปลน
ในช่วงกิจกรรมเทศกาลสงการเนี่ยว่า
จริงแล้วการสาดน้ำปะแป้งให้งดเว้นไปก่อนไหม

เนื่องจากว่ายังมีการกังวลจากหลายภาคส่วน
ถึงกรณีการเกิดคลัสเตอร์ใหม่
ซึ่งคลัสเตอร์ใหม่ไม่ใช่เฉพาะที่บังแคร์จริง
ปฐุมธานีก็มีถูกต้องป่ะแล้ววันนี้มันยังมีอีกหลายหลายที่ที่แบบว่า
มันมีโอกาสที่จะกลับมาละลอกสามอะ
น่าเป็นห่วงอะ ถูกแล้วเขาบอกว่าเอาอย่างเงี้ยแหละ
กรณีการเกิดคลัสเตอร์ใหม่เนี่ยทำให้กังวลว่า
หากมีการสาดน้ำเนี่ยมันจะไปกันใหญ่หรือเปล่า
ใช่ณวันนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ซึ่งอีกหนึ่งท่านที่น่าจะตอบเราได้ก็คือคุณอนุทินชาญวิรากูลเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็กล่าวถึงทั้งหมด
วันนี้คือสิ่งที่คนจับตามองรัฐมนตรีหนูก็คือการฉีดวัคซีน
แล้วเดี๋ยวก็ต้องมาดูรัฐมนตรีว่าวัฒนธรรมเขา
เขาบอกไปอย่างชัดเจนแล้วว่าอย่าเล่นน้ำเลย
แต่ทุกอย่างงานเงินอะไรทุกอย่างกระตุ้นเศรษฐกิจเราทำกันได้หมด
แต่วันนี้วันนี้มีคนหลายคนหลังที่นายกฉีดไปปุ๊บ

ยุโรปก็ประกาศเลยอ้าวหยุดจำหน่ายก่อน
เศสเยอรมันสเปนใช่ไหมใช่ริ่มเลือดมาจริง
เขาประกาศเมแต่นายกฉีดไปเสร็จแล้ว
นะครับซึ่งวันนี้คุณอนุทินเขาก็พูดเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักเลย

การพิจารณาผลของคณะแพทย์พร้อมยืนยันว่า
พร้อมเป็นอย่างมากนะที่จะจัดฉีดให้กับประชาชน

ก็จะส่งผลต่อมาตรการผ่อนปลนในช่วงสงกรานต์หรือเปล่านั้น
คุณอนุทินก็ระบุเลยว่ามันต้องอยู่ความปลอดภัย
แล้วก็สถานการณ์นะตอนนี้มันต้องดูวันต่อวัน
มันจะต้องดูว่าแต่ว่าไอ้สถานการณ์เห็นไหม
อย่างวันนี้เราติดตามคลัสเตอร์ก็บอกว่าวันเดียวกรุงเทพพุ่งเป็นร้อยอะ
กลับมาเป็นร้อย สามหลักอีก แล้ว เป็นร้อย จาก ที่เราเห็นแบบตัวเลขน้อยๆ
กว่ายี่สิบกว่าอยู่ดีวันนี้เป็นร้อย

วันนี้รัฐมนตรีหนูพูดเลยว่าอยู่ที่สถานการณ์แล้วก็ความปลอดภัยของประชาชน
ไม่ได้พิจารณาเพียงเพื่อความสนุกหรือต้องการเอาใจสังคมเท่านั้น
แต่เมื่อถามย้ำว่าถึงเวลานี้ก็ยังไม่รับปากว่าประชาชนจะเล่นน้ำสงการได้หรือเปล่า
นะครับคุณอนุทินเขาบอกเขายังไม่ขอตอบ
เขายังไม่ขอตอบว่าจะเล่นน้ำได้หรือเปล่า อันนี้ก็จริงนะเรารอดูอีกสักนิดนึงดีกว่าเนาะ

การปั๊บอย่างนี้คนถือขันไว้ในภาษาคุณแม่คุณแม่อ้ายอย่านะ
ต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คือพอเห็นคายศาสตร์นะคงไม่เอาแล้วไม่กล้าสู้แล้วอะ
ก็มีที่เราน่าจับตามองตอนนี้นครปฐม
นครปฐมเนี่ยตอนนี้ติดเพิ่มสิบสองคนนะฮะสิบสองล่าสุดเนี่ยแล้วก็มีเด็กนักเรียนเนี่ยติดอยู่ด้วยหกขวบ
ติดอยู่ด้วยนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งรู้สึกวันนี้จะมีอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยแหละที่ชัดเจนพอสมควรกรุงเทพมหานครเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจับตามองพอสมควรว่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไง นะฮะเพราะว่ามันจะไปยังไง ครับ
มันก็ส่งผลต่อสงการที่มันจะเกิดขึ้น จริง ถูกต้อง
หยุดสองวัน ใช่ หยุดไปไหนคุณไม่ถ่ายโฆษณาเสาร์อาทิตย์แม่ก็ได้เยอะกว่าสาม
สิบล้านแล้ว เออนะฮะ จริงๆฉันหยุดสองวัน สมมติถูกสามสิบล้านบ้า ดีใจหรือหนีเพื่อนกลัวพวกเราหรือเปล่า
ก็จะต้องไปไปลิ้มรสว่าการถูกรางวัลที่หนึ่งมันเป็นยังไงไง อ๋อนะ
ไปใช้เงินเงี้ยมด มันยังไม่ได้ใช้หรอกก็เก็บเนี่ยแหละแต่หมายถึงว่ามันจะถูกจริงเหรอ
ความสุขยังไงเนอะ ไม่ทุกวันนี้หวยชุดหาซื้อยากอยู่แล้วนะ
เขาบอกว่าหาซื้อยากบางทีก็ห้าใบเจ็ดร้อย ในประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยดาราใครเคยถูกรางวัลที่หนึ่งไหมมดมีไหม
แฟนพี่เติ้ลตะวัน ถูกไม่กี่งวดที่ผ่านมารางวัลที่หนึ่งเลย อ๋อแฟนพี่เติ้ลเหรอ
จริง แฟนพี่เติ้ลตะวันถูกเมื่อประมาณก่อนหน้านี้ประมาณเดือนนึงไม่เกิน นี้ เออเจ๋งอะ แต่ สังเกตไหม
คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งยังไงก็ต้องทำบุญ แม่งทุกทุกคันลาบสุดๆเลย เราสังเกตสิเราไปนั่งไล่ดูแบบว่า ใช่
ข่าวคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอะเดี๋ยวสักพักมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเราเคยทำมูไนท์เนาะที่เนาะเรื่องคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ ใช่
เชื่อป่ะเมขายลอตเตอรี่ปรากฏว่าหมดคนจะถูกรางวัลที่หนึ่งที่อุดรธานี ไปรางวัลที่หนึ่งเหลือทั้งชุดเลย
ได้เกือบเก้าสิบล้าน ได้เกือบพ่อแม่ตายหมดเลยเธอ รถคว่ำแบบอยู่ดีรถรถรถข้ามมาจากฝั่งเรา โอ้โห เกิดอะไรขึ้นหลัง
ใช่ไหมแองจี้เนาะ ตายหมดเลย แล้วก็บอกคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอะมักจะแบบว่าถ้าสมมติทำบุญรับไม่ถึงอะไป ใช่ค่ะ เสียชีวิต อ่าฮะ
หมดจริง โดนเรื่องใหญ่หรือแม้กระทั่งยามจำได้ป่ะยามที่แบบว่าตอนนั้นแบบโอ้ครอบครัวดีกันอยู่อยู่ดีๆเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งปุ๊บก็ผัวเมียแทบจะฆ่ากันตาย โดนเรื่องใหญ่ๆทั้งนั้น
เป็นยังไงบ้างอะสรุปเรื่องไปกันยังไง รู้สึกล่าสุดมาแล้ว

แต่ว่าแบบยังไม่รู้ตกลงกันได้ไหมกับ
แม่นี่อีกเคสหนึ่งมีเคสพี่ผู้ชายอีกคนนึง

ก็คือจองไว้แต่ว่ายังไม่ได้จ่ายเงิน

อ่าฮะ นะฮะ ไม่รู้ แต่ตอนนี้มัน
พ่อและแม่หนึ่งคือลอตเตอรี่อยู่ที่ไหนก่อน

พูดถึงไอ้งวดของครั้งที่แล้วใช่ไหมล่ะ
มีนาคมรางวัลที่หนึ่งแปดสาม

อันนี้เราเคยเล่าไปแล้ว ป้าภัยเนี่ยอายุ ป้าภัย
ปีเมื่อก่อนเราก็เรียกคนอื่นเขาป้ากันเต็ม
เพราะมันใกล้ถึงวันเราเข้ามาแล้ว
ยังไงขอให้เรียกพี่มดดำเอาไว้นะฮะ

เขาก็สั่งแม่ค้าเอาไว้บอกว่าเนี่ยเก็บหวยดังกล่าวไว้หน่อย
นางเขียนชื่อแล้วด้วยนะ ปรากฏว่าสิ่งที่พนักงานสอบสวนก็ต้องพิสูจน์ว่า ใช่เขียนชื่อเลย
มีการถูกรางวัลที่หนึ่งจริงหรือเปล่านั้นอันนี้ถูกจริงแน่นอนถูกต้องไหมฮะ
ตอนนี้ทราบว่ามีการจัดซื้อขายกันหรือยังแต่ขอปิดเป็นความลับ
โดยเหตุผลเนี่ยจะประกอบว่าไอ้ซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
ยังไม่ได้จ่ายเงินตอนนี้เขาขอตำรวจเขาขอปิดเป็นความลับทั้งหมดเลย
ซึ่งจะต้องตรวจสอบก่อนว่าอย่างแรก

แล้วก็ที่สำคัญจะต้องรอให้กองสลากยืนยันการนำสลากไปขึ้นเงินก่อน
ว่าจริงไหมมันยังเหลืออีกสองใบนะที่ยังไม่เอาขึ้นเงินจริงไหม

ถ้ามีก็แสดงว่านางไพมณีเป็นผู้ถูกหวย
แล้วต้องดูด้วยว่าไอ้ใบหวยนั้นมันมีรอยขูดขีดขีดค่าอะไรหรือเปล่า
นะครับตำรวจทางด้านนู้นเขามั่นใจว่ายังไงรู้ไหม
ตอนนี้ความคืบหน้าเนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว

ส่วนผู้ขายจะถูกข้อหายักยอกหรือเปล่านั้น

อยู่กับประเด็นว่าได้ขายไปหรือไม่ได้ขาย

แต่คุณป้าที่เป็นคนขายลอตเตอรี่
เขาก็ออกไปสะเบิงสาบานอะไรด้วยกันวันนั้นทั้งคู่เลยเนาะ

คุณรัตนาผู้ละครเนี่ยเขาเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่เนี่ย
เขาให้สัมภาษณ์ว่าช่วงเช้าวันนี้ตนได้ไปร้องศูนย์ดำรงธรรม
ที่จังหวัดจังหวัดสกลนครเนี่ยนะครับ
เขาไปร้องขออะไรขอความเป็นธรรม
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์ดำรงธรรมก็ได้รับคำร้องเรียน
จากเกิดตนให้ข้อมูลว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการ
หลังจากที่ตนเดินทางไปร้องศูนย์ดำรงธรรมวันนี้
ตนรู้สึกสบายใจขึ้นทางด้านคนขายลอตเตอรี่นะครับ
ซึ่งตนก็ไม่ได้กังวลว่าจะถูกหมายเรียก
เพราะว่าตอนแรกมีข่าวว่าคนที่จะถูกข้อหายักยอกอะก็คือคนขายลอตเตอรี่ถูกต้องไหมครับเขาบอกก็ไม่ได้กังวลว่าจะถูกหมายเรียกแต่อย่างใดเพราะว่า ตนคิดดีทำดีตนมีความบริสุทธิ์ใจที่จะ
ดงหลักฐานทุกอย่าง นะในวันนี้ก็แบบทุกอย่างหมดแล้ว ครับผม
ตนก็ได้ไปกล่าวคำแสดงความบริสุทธิ์ที่วัดพระธาตุเชิงชุม

ก็คือคนที่เขาถูกก็คือเขาไปรำที่นั่นนั่นแหละ
โอเคให้งั้นรอติดตามต่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ

ปารีนาไกรคุป คุณปา รีนายัง ไงคะ ยัง ไงฮะ
เมื่อวานนี้ปารีนาเขาก็ออกมาขอความเห็นใจแล้วว่า

แล้วก็แน่นอนว่าถ้านางหลุดปุ๊บ
ปีนี้นางจะไม่มีคนที่ชื่อปารีณาไกรคุปอยู่บน การเมืองเลยจะไม่มีในสภาไม่ว่าจะเป็นการเลือก สภาอืมฮึ ทำเนียบ เลย
พักสิทธิ์ทางการเมืองไปเลยหรือเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมืองไปเลยเนี่ยวันนี้นะครับ ถึงศาลฎีกาแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นมันใกล้ตัดสินแล้วล่ะว่าปรินาจะได้เล่นการเมืองต่อหรือเปล่า ใช่เนี่ย
เขาได้ยื่นคำร้องขอให้สารวินิจฉัยการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
อืมกรณีอะไรถ้าเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็คือกรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรีฮะ
อันเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวแล้วก็ส่วนรวม
ภายหลังเนี่ยปปชมีมติชี้มูลเรื่องดังกล่าวเนี่ยเก้าเสียง เห็นชอบด้วย ความเห็นของคณะกรรมการ
ไต่สวนว่าการกระทำของผู้คัดค้าน เป็นการฝ่าฝืนจริงๆนะหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานของจริยธรรมอย่าง
ร้ายแรง โดยการกระทำอันเป็นการขัด กับระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม
อันนี้นะฮะทางนี้ไม่ว่าจะโดยตรงหรือทางอ้อมเนี่ยอันนี้ถือว่ามีลักษณะที่ร้ายแรง
อันนี้ที่เขาว่ากันมาแต่ต้นนะครับและการกระทำการที่ก่อให้เกิดการเสื่อมเสียต่อเกียรตินะฮะ
ของผู้ดำรงตำแหน่งอันถือว่าเป็นลักษณะร้ายแรงตามมาตรฐานทางจริยธรรม ครับ
มีคำสั่งให้ผู้คัดค้านเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ อืม
ตั้งแต่วันที่สารดีกาประทับรับฟ้องจนกว่าจะมีคำ
พิพากษาก็คือน่าจะต้องหยุดการเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร

แล้วก็เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง

สิทธิ์ทางการลงเลือกตั้งการเมืองของผู้คัดค้านและเพิก

สมมุติรัฐบาลชุดนี้อยู่ครบเนี่ยอีกสองปีเราจะไปเลือกตั้งใหม่
ปรินาก็ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะนะครับแล้วก็มีเวลาไม่เกินสิบปี
อันนี้ก็ต้องดูว่าศาลเขาจะทำยังไงกันต่อไปนะฮะแต่ปรินาเขาก็เริ่มออกมาเรียกร้องแล้วล่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาแจงกันค่ะเรื่องของคุณสรยุทธ์นะคะ
พักโทษออกจากเรือนจำแล้วยังไงกันต่อ
ครับผมสักครู่เดี๋ยวครับ
หัวม้าหอม หัวม้าว่ะ
มาซะหน่อย ใส่แล้วซิกแพคจะมาแบบเมื่อกี้นะ

ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันอ่านข่าวแล้วไปเช้าว่าคลิปเดินไปล้างมือ

แปลวแปลวกระดาษทิชชู่เปียกน้องมาเช็ดก็ได้นะ
เอากระดาษ เอาทิชชู่มาเช็ดก่อน เออ

อยากจะมีซิกแพคเหมือนเขาก็ไม่บอกดูสิเรา

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับผม

คุณสรยุทธ์ออกจากเรือนจำเนี่ยไวเพราะว่าอะไร
ย้ำเรื่องนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับบุญคุณนะครับ

รัฐมนีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ

การพักโทษกรณีมีเหตุพิเศษนะฮะ
ของนายสรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับว่า

คุณสมบัติเข้าเกณฑ์ได้รับการพักโทษ
กรณีเหตุพิเศษนะครับ

อีเอ็มเนี่ยเช่นเดียวกับนายสรยุทธ์นะครับ
มีแต่มีจำนวนไม่มากกรณีนายสอยุทธ์เนี่ยได้รับการพักโทษ
ซึ่งผู้ต้องขังเนี่ยเกิดความหวัดกลัวครับจนเกิดการจราจนเผาเรือนจำ
จังหวัดบุรีรำเสียหายไปกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยยังซ่อมแซมไม่เสร็จครับ
หากเกิดเหตุเช่นนี้อีกจะสร้างความเสียหายให้แก่ประเทศชาติมากนะครับ
ราชธรรมเนี่ยต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นนะฮะจึงใช้โอกาสนี้ให้นายสรยุทธ์นะครับ
ดำเนินรายการเพื่อเผยแพร่ความรู้แต่ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องบุญคุณ
มาเกี่ยวข้องนั่นเองครับด้านนายอาอายุทธนะครับผมนะฮะ
อธิบดีกรมราชธรรมนะครับกล่าวว่ากรมราชธรรมเนี่ย
เคยชี้แจงเรื่องการพักการลงโทษนะครับกรณีที่ มีเหตุพิเศษของนายสรยุทธ
ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไปตามประโยชน์ของผู้ต้องขังนะครับ
จากการทำหน้าที่ผลิตสื่อเรื่องเล่าชาวเรือนจำแล้วก็กำลังใจสู่ชาวเรือนจำนะครับ
แพร่ให้กับผู้ต้องขังทั่วประเทศโดยรับรู้ข้อมูลการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
อย่างทั่วถึงนอกจากกรณีของนายสรยุทธ์เนี่ยยังมีนักโทษเด็ดขาดที่ได้รับการปล่อยตัว
พักการลงโทษในโครงการเดียวกันกว่าอีก หนึ่งหมื่นสามพัน รายนะครับ
โดยการพิจารณาเพื่อพักการลงโทษในทุกโครงการนะครับผม
จากนี้เนี่ยจะพิจารณาจากความประพฤติ แล้วก็การทำประโยชน์ต่อสาต่อทางราชการเป็นสำคัญแล้ว

การกระทำความผิดความรุนแรงของคดี
และการกระทำความผิดที่ได้กระทำมาก่อนแล้วด้วยนะครับ
ทั้งนี้เนี่ยคู่คดีของนายสรยุทธ์ทั้งสองราย
กรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินการตามระเบียบเช่นเดียวกันนะครับแต่เนื่องจากทั้งสองรายเนี่ยมีกำหนดโทษที่แตกต่างกับคุณสรยุทธ์ฮะจึงส่งผลให้ระยะเวลาในการเข้าเกณฑ์การพักโทษเนี่ยนะครับในโครงการดังกล่าวไม่พร้อมกันครับ
รวมถึงความประพฤติแล้วก็การทำความชอบแก่ทางราชการเนี่ย
ตามที่กล่าวมาข้างต้นอีกด้วยฮะ
รถเมย์เคยมีโอกาสได้เข้าไปทำรายการกับพี่สรยุทธ์ที่เรือนจำค่ะ
ก็เป็นเรื่องของแบบการทำอาชีพสร้างอาชีพให้กับแบบผู้ต้องขังบางคนที่
เหมือนแบบว่าเวลา ออกจากเรือน จำมี โอกาสได้พ้นโทษออกมาแล้ว ออกไปแล้ว อ่า
เขาจะได้มีอาชีพไปทำอย่างที่ไปเนี่ยไปกับคุณหลีก็เรื่องของการทำอาหาร
เขาก็จะมีแบบว่าเข้าไปสอนทำกับข้าวสอนทำกล้วยแขกบ้างสอนทำอาหารบ้างอะไรอย่างนี้
ก็คือก็จะมีแบบว่าเป็นพี่ในเรือนจำนี่แหละแล้วเขาก็สอนเหมือนกันถ่ายทำด้วย
แล้วก็ถ่ายยังไงถ่ายยังไงพี่เขาก็จะถ่ายเสร็จปุ๊บ
แล้วเขาก็จะมีการไปตัดต่อแล้วก็เอาคลิปเนี่ยมาออนแอร์ไปซึ่งพี่สรยุทธ์จะเป็นพิธีกร อะไรอย่างเงี้ย
เออมีโอกาสได้เข้าไป ใช่ เป็นแบบตากล้อง เป็นตัดต่อ
แล้วพี่บางคนก็จะมีโอกาสได้มานั่งฟังแบบว่าดูวิธีการทำแบบใกล้ชิด
สำหรับคนที่แบบดูแล้วน่าจะชอบการทำอาหารแบบจริงจังหรืออะไรอย่างนี้
ก็มีประโยชน์นะครับผมนะฮะก็เป็นเรื่องราวของการพักโทษของพี่สรยุทธ์นั่นเองนะครับ
แน่นอนครับหลายคนถามว่าอ้าวที่จริงแล้วตามกฎเกณฑ์ของคุณพิยุทธ์เนี่ยก็คือ
เขาเหลือเหลืออีกสองปีกับอีกสี่เดือนนะฮะก็คือจริงแล้ว
คนก็เลยถามว่าเฮ้ยจริงตามกฎเกณฑ์จริงแล้วพี่ยุทธ์เนี่ยหลังจากพักการลงโทษเนี่ย
ของรายอื่นดีกว่าตลอดจนเงื่อนไขต่างคือหนึ่งเช่นว่าเมื่อคุณพักโทษใส่เงินกำไรปุ๊บ
ห้ามเข้าใกล้เรือนจำไม่ให้ขึ้นเครื่องบินหากมีความจำเป็นเนี่ยก็ต้องขออนุญาต
เคสบายเคสนะครับไม่ให้ประกอบทำธุรกิจและหรือธุรกรรมเกี่ยวกับบุคคลที่มีคดีความ
ห้ามมีคดีความอีกไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโอเคพี่ยุทธ์ไม่เป็นอยู่แล้ว
ไม่ให้เป็นพิธีกรหรือโฆษกในงานที่เกี่ยวกับการเมือง อันนี้แหละคือ วันนี้ที่ คนเขาถามกันเลยว่า อืม อ่าฮะอ๋อมีข้อ นี้
แล้วพี่ยุทธจะกลับมาอ่านข่าวการเมืองได้หรือเปล่าแต่เขาบอกว่าโอเคล่ะกฎมันมีอยู่ว่า
ห้ามเป็นพิธีกรหรือโฆษกที่งานที่เกี่ยวกับการเมืองแต่สามารถทำหน้าที่สื่อภายใต้จัญญาบันของวิชาชีพได้
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเอาจริงคุณสรยุทธ์ก็มีสิทธิ์กลับมาอ่านข่าวได้นะฮะ
แต่อยู่ภายใต้จัญญาบันของวิชาชีพพิธีกรวิชาชีพการนำเสนอสื่อได้อยู่ปกตินะฮะ
อันนี้ก็เลยหลายคนคำถามที่คนถามกันมาเยอะเหลือเกินค่ะเนาะ
อีกเรื่องหนึ่งมีการขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายยาบ้านะคะของนายสรกิจสนสิรินะคะหรือว่ากุ๊กระยอง
อายุสามสิบสามปีค่ะก็สามารถจับกลุ่มนายทัศเทพอรุณอายุยี่สิบหกปีได้ที่อำเภอแกลง
พร้อมกับยึดทรัพย์สินนะคะทั้งบ้านแล้วก็รถยนต์มูลค่านับร้อยล้านบาท
นอกจากนี้เขายังมีการอายัดแมวอืม
นี่มีแมวอยู่หกตัวค่ะประกอบไปด้วยแมวพันสก๊อตติชโฟหกตัว
เขาบอกจะเอาแมวมามาให้ขายท่อตลาดยังไง
หูมันมีแต่พันเนอะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งเป็นแมวพันเบงกออีกหนึ่ง
ไม่ลดเลยใช่ คือล่าสุดค่ะนายประกรณ์แวววับศรี
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดซึ่งเป็นผู้ดูแลแมวของกลางเนี่ยนะคะ
ก็เปิดเผยว่าตนเนี่ยในฐานะผู้ใหญ่บ้านก็ได้รับมอบหมายให้ช่วยดูแลเอาไว้ก่อน
แต่เนื่องด้วยที่บ้านจะร้อนแล้วก็เลยเกรงว่าจะเป็นอันตรายกับเจ้าน้องแมว
ก็เลยนำแมวทั้งหกตัวเนี่ยไปฝากลูกบ้านคนหนึ่งก็คือนางพัทรพรอินแก้ว
เขาเป็นคนรักแมวมากค่ะคนนี้ซึ่งนางพัทรพรเจ้าของบ้านก็พาไปดูแมวของกลาง
ที่ถูกนำใส่กรงเอาไว้ข้างบ้านที่มีหลังคาแล้วก็มีการนำกล่องเหล็กเนี่ยมากั้น
ทางเข้าเพื่อป้องกันสุนัขก็พบกรงแมวสองกรงค่ะ
ทั้งหมดแล้วก็มีแมวสีเทาลายสองตัวแล้วก็สีขาวดำสองตัว
อีกกงเนี่ยเป็นแมวสก๊อตติสโฟหนึ่งตัวเป็นเพศผู้สีเทาขาว
หน้าตาน่ารักจังเลยอะทั้งห้าตัวเนี่ยอายุประมาณหนึ่งถึงสองปี
แต่เขามีอาการซึมแล้วก็พยายามมองดูคนที่มา
คล้ายกับกำลังมองหาเจ้าของ
ซึ่งเมื่อเข้าไปใกล้ก็พบว่าไม่ใช่เจ้าของ
ทั้งสี่ตัวก็จะเบือนหน้าหนีน้องเบือนหน้าหนีเลย

อันนี้เป็นนิสัยแมวอยู่แล้วด้วยส่วนตัวเนาะขณะเดียวกันทางสมาคม
พิทักษัตริย์ไทยก็ได้พยายามติดต่อปปศ.

ไม่ตาย มันร้อนอะ อ๋อเหรอ

คือทางปปศหลังจากที่เห็นโพสต์การขายท่อตลาดของกลาง
ที่เป็นสัตว์เลี้ยงก็ส่งผลให้คนรักสัตว์

ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยก็มีกฎหมายป้องกันการทารุณกรรม
แล้วก็การจัดสวัสดิภาพสัตว์แล้ว
โดยราชการที่พบสัตว์ของกลางนั้นควรจะแจ้งกรมประสุทธิ์พญาไทก่อนเป็นอันดับแรก

เพื่อวิงวอนปปศหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โปรดระงับมาตรการขายท่อตลาดแมวดังกล่าว
แล้วก็มอบคืนเจ้าของหรือว่าประสานทางกรมประสุทธิ์
เพื่อที่จะส่งมอบแมวให้กับองค์กรสวัสดิภาพสัตว์
ที่เขาสามารถที่จะตรวจรักษาสุขภาพ
แล้วก็จัดหาบ้านใหม่ที่เหมาะสมให้กับน้องเขา
ก็จริงก็มันก็ต้องเป็นคนที่รักน้องนะค่ะ
บางทีมันก็ยากนิดนึงอะเนาะ

แต่แมวมันโตแล้วด้วยเนอะมันไม่ใช่ลูกด้วย

ติดเจ้าของไปแล้วเนอะ
จริง มันโตแล้วอะแต่ไม่เจ้าของก็ไม่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ

ไม่งั้นก็ต้องหาที่ที่เหมาะกับเขา
หาคนที่รักจริงก็ให้กรมที่เขาแบบว่าดูแลในเรื่องของ
เกี่ยวกับน้องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงต่างอันนี้เขาดูแลมันก็จะชัดเจนกว่า

เลี้ยงน้อง ดูแลน้องให้มารับอีกทีหนึ่งนะฮะ นะครับ ผม ดีดี จริง น้องแมวหกตัวก็ถ้าเกิดทำเหมือนน้องโอเลี้ยงอะ
น้องนกอะหยิบคนละตัวก็ได้หกหลัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องปล่อยทีละตัวนะ ใช่
ดินชนกันมันคาบมั่วซั่วหมดนะ น้องจะคาบ ตายมันตายนะเนี่ยเมย์ฉันเห็นเพื่อนฉันเลี้ยงแบบกูต้องอยู่ในห้องแอร์อะไรแมวพวกเนี้ย

เพื่อนฉันชอบเลี้ยงแมวพี่นีโน่อย่างเงี้ย อ๋อโอ้โหคนนั้นนี่แบบ เป็นทาสแมวเลยสัมภาษณ์แกบ่อยๆอู้เรื่องแมว เยอะมากจริง สามสิบตัว

กี่ตัวนะธาตุแมวของจริงเลยแหละพี่ และนี่ตัวไม่ใช่

หลักหมื่นหมดเลยนะ โอ้โหแบบเนี่ยเขาจะบอกว่าฉันเคยเห็นบ้านตามบ้านเพื่อน

อยู่ในห้องแอร์มันจะต้องแบบเอางี้ชิปปี้อะชิปปี้ซื้อบ้านอะจะต้อง

บ้านพี่นวัดก็ต้องเลี้ยงในห้องแอร์อยู่

ห้องดีๆ พี่นวัดนี่ห้องนอนแมวอยู่ดี ที่โอ๊ยนวัดก็เห็นไหมเปิด ตายแล้วเนี่ยแป๊บเดียวตายแล้วเดี๋ยวเอามาปล่อยอย่างนี้เดี๋ยวขนร่วงหมด
แล้ว บอยพิษณุก็เลี้ยงดีเลี้ยงในห้องแอร์เหมือนกัน ใช่ทุกคนเปิดแอร์เปิดเลยอู้แมวดัดจริตฉัน แต่เราอะนั่งร้อนเลย
จะต้องมีของเล่นของเล่น บ้านเบิร์นให้เขานี่ พี่นี

เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วคงจะได้เห็นกัน
เราเจออีกหนึ่งคนเป็นลูกน้อย
ถูกนะถูกอันนี้ถูกแค่หกล้าน

โพสต์นี้ก็ถูกเผยแพร่ออกไปดูด้วยว่าจริงหรือปลอมนะครับ
ก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีกับคุณแม่คนดังกล่าวเป็นจำนวนมาก
จากนี้เธอยังบอกว่าตอบไปในคอมเมนต์ว่าตอนแรกเนี่ย
กะจะเอาวันเกิดลูกลูกก็เกิดวันที่๒๑
แต่ปรากฏลูกอะไปหยิบเบอร์สองสองก็เลยถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลย โหโชคดี
คนจะโชคดีฉุดยังไงก็ไม่อยู่
ภูมิกับต้องไปเคลียร์กับพบก่อนนะ
ต้องผู้บัญชาการเลยต่อไปนะคะเชียร์ต่อไปด้วย
โทรแสดงความยินดีกันยิ่งกว่า
ญาติมาหานะญาติเยอะล่ะ ไม่แต่ว่าทางเขาก็
แต่คนที่ดันแชร์ต่อไปด้านไม่มีแชร์

คุณหนิงปณิตา โอ้โห

ดุเดือดมาก ไม่เมื่อวานดูรายการไง ไม่ไม่ คำถามนี้ไม่ขอตอบนะคะ

คำถามนี้ไม่ขอตอบนะคะ นี่ไง เหมือนแบบ ตอบไม่ตรงคำถามไม่มองหน้าหนิงด้วย เดี๋ยวมาว่ากันช่วงหน้าสักครู่เดียวเคที่ดอครีม
กันแดด Ultra Light Sun Fluid เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวก
เมื่อวานคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน
ก็มีการสัมภาษณ์นกอุศนี
อย่างที่บอกกันหลายคนก็บอกเฮ้ยมันเกิดประเด็นดราม่ากันมากมาย
ข่าวจักรจันทร์ก็รู้ว่าล่ะว่าตานไม่มีตัวตน
แต่ตัวคุณนกเองที่เมื่อวานเขาตอบกันเองก็เหมือนเหมือนกับยังเชื่ออยู่ว่าตานมีตัวตน นะฮะ
แล้วก็เปิดอกเคลียร์ประเด็นนกอุศนีเลยที่ออกมาพูดถึงเรื่องจักรจันทร์ในรายการคุยแซ่บโชว์นั่นแหละ
โดยในรายการยายหนิงยายหนิงปณิตาเนี่ยแหละก็ได้ยินคำถาม
จนสุดท้ายนกร้องไห้ ร้องไห้เลย
ซึ่งจนจบรายการเนี่ยนกก็ได้ไม่ได้ตอบคำถามที่หนิงตอบนะฮะทำให้ผู้ชมหลายคนเนี่ยนำไปวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตอบ

ปรากฏว่าก็มีการสัมภาษณ์กันพี่หนิงเขาก็ถามเพื่ออะ
พูดเหมือนพิธีกรถามแขกรับเชิญตอบอะไรอย่างนี้
มันก็มีบางช่วงบางตอนที่พี่นกเขาไปขอตอบคำถามพี่หนิง
แล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรคะอ่า
ภาษากายที่แบบว่าไม่โอเคอะไรอย่างนี้
เหมือนแบบพี่หนิงเขาขยี้แหละตามพิธีกร
ถูกต้อง เหมือนขยี้ให้ออกมาต้องเค้นออกมา
ส่วนพี่นกเขาก็ไม่ตอบบางอย่างที่พี่หนิงถามไป
เหมือนบางคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ค่อนข้างแรงเหมือนกัน
แต่คุณหนิงเขาก็อธิบายว่าเขาต้องถามเพื่อ
อยากจะรู้ความเป็นจริงว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็บอกอธิบายให้กับนกนกฟังแล้วนกก็ตอบกลับมาเนี่ย
แต่ว่ามันไม่ตรงคำถามมดแล้วบางทีเนี่ยเขาก็มีแสดงอาการ
และที่สำคัญคือเขาก็ไม่มองหน้าหนิงขนาด
เขาก็ไม่มองหน้า คนก็เลยบอกว่าเป็น

เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะคู่นี้นี่จะยังไง
ใช่อย่างบางทีคุณแม่สัมภาษณ์ดาราใช่ไหม

เขาไม่พูดไง อืม เอาคุณแม่มาด่าหนูทำไมล่ะก็พูดจริง นี่ โหแองจี้หลอกด่ามดนั่น อะไรคุณแม่อยู่ดีคุณ

คุณไม่ให้มากอกหนูเพื่อ นั่นแหละพอสุดท้ายคนมันไปจับจ้องกันแล้วใช่ไหมพี่เมย์พี่เมย์ก็ได้ดูคลิปใช่ไหม เออ นั่นน่ะสิ แต่เขาปิด เออ นะฮะ

แต่เราก็รู้สึกว่าเขาก็ถามคำถามแบบ

หลังมันอาจจะแบบมันดูเข้มข้นขึ้น

ถามที่มันอาจจะเน้นในคำตอบบ้าง
เพราะว่าบางทีถามคำถามไปมันอาจจะไม่ได้คำตอบ

ถามคุณนกว่าแบบคุณนกอยากจะพูดอะไร
ถึงกรณีที่แบบว่ามีการโพสต์ตัวไลน์ไป

แล้วเขาก็ตอบว่าเขาขอโฟกัสที่คุณจันทร์

เขาบอกแล้วว่าเขาสามารถใช้พื้นที่สื่อตรงนี้

อะไรในความรู้สึกของคุณออกไปก็ได้นะ
เขาก็เปิดทางให้แล้วอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยไม่มีคำถามต่อแล้วคือจบรายการ

อะ ผมไม่มาขยี้เหรอ?
ฉันไม่ค่อยอินเรื่องความรักอะไรอย่างนี้ด้วย

ดี จริง เบา ช่วงหลัง ช่วงหลังจริงมดแขก จริงเหรอแม่

คุณแม่น่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือผงซักฟอก
พอเห็นขยี้เวอร์ อ๋อขยี้
เก่งเหรอ เอี่ยมขยี้ลืม

ไม่เป็นไรก็รอดูไปเนาะ
ก็ขี้คลายไปเยอะแล้วตอนนี้ก็
ถือว่าเอานะพี่จันก็แต่งงานเร็วนี้แล้วเนาะ

ลี่สรุปเลิกกับแฟนน้องนายจริงไหม?

ล่าสุดเนี่ยนะคุณเคลลี่ธนพัฒน์นะครับผมตอบแล้วนะฮะ
เลิกน้องนายนะครับจริงนะฮะ
จริงไหมหลังมีข่าวลือว่าเตียงหักนะครับ

สำหรับหลังเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดนะฮะออกมาฟันทงว่า
พี่เคลลี่ธนพัฒน์ได้เลิกรากับน้องนายชนุตรานะครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากแต่งงานมาสองปี
ส่วนสาเหตุนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของทัศนคติที่อายุห่างกันมากครับ
ไม่ใช่เรื่องของมือที่สามแต่อย่างใด
ล่าสุดเนี่ยพี่เคลลี่เปิดเผยว่าข่าวลือเตียงหักเป็นเรื่องจริงครับ
แต่ตนยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ถึงรายละเอียดนะฮะ

แล้วก็ย้ายออกมาจากเรือนหอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ

ก็ถ่ายละครกับพี่เคลลี่ช่วงช่วงสองเดือนที่ผ่านมานะ
เพราะตอนนี้ละครออนอยู่ถ่ายกันอยู่ช่วงนั้น อยากให้พี่เมย์พูดเยอะมากกว่านี้จังเลยอะ ทำไมอะ มันมีอะไรอยู่ข้างใน

หนูไม่รู้แต่แบบว่าเวลาอยู่ที่กองเราก็ไม่เคยเห็นเขา
พูดอะไรถึงอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ถาม

เขาก็จะมีคุยกับแฟนเขาบ้างเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างนี้

เหมือนแบบจะถามเรื่องแบบมีลูกหรืออะไรอย่างนี้ดี
ไม่แตะคำถามอะไรอย่างนี้ไปมันคงไม่งดงามแน่เลย
ตอนนั้นก็น้องเมย์ก็ยังไม่ทราบใช่ไหมอ้าว ไม่รู้ ไม่รู้ เขาบอกว่าเลิกกันมาตั้งนานแล้วนี่
ไม่รู้แค่สงสัย อ๋อเหรอเลยไม่กล้า
แต่รถเมย์เป็นคนแบบเฉยๆกับเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่สังเกตไหมรู้ก็คือเป็นคนที่มองคนที่ทำงานด้วยกันอยู่แล้วแต่แค่แบบว่าไม่เคยไปถามเขาว่าพี่พี่เขาเลิก

จะพูดได้เยอะกว่านี้ไงอันนี้อยู่ต่างช่องพูดยากเนาะ เราที่นะ แหมจะบอกไงรู้ไหมเชาแต่รู้ดีสุด เชาแต่รู้ดีสุด ขยี้ต่อ ไปดีกว่าค่ะคุณผู้ชมพักแป๊บหนึ่ง ปิดเบรกแล้วกัน ขยี้เลยค่ะ ขยี้
ข่าวทำไมเมื่อวันสองสามข่าวนี้วิญญาณที่ตายไปอะ
ข่าวที่โดนยิงที่ราชบุรีเห็นไหมวิญญาณเขาก็กลับมา
มีข่าวอะไรมากมายที่ติดตามกันไปกันก่อนครับ
สวัสดียินดีกับคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลทุกรางวัลฮะ